เพราะว่ากลัวว่าสาราวัดแห่งนี้จะถล่มลงมาทั้งหลัง
เพราะมันเกิดความเสียหายเกิดขึ้น
คุณดูสิตอนสร้างนะลงเสาเป็นร้อยต้น
สร้างไปไม่นานนะครับปรากฏว่ามันซุดลงไปแบบนี้

เงินที่แบบโอ้โหจิตศรัทธากันมา
เออจะสร้างไปแล้วเสียเปล่ากลัวถล่มลงไปทั้งหลังนะครับ
แต่ทีนี้ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของสาเหตุ

ชาวบ้านเขาไปทำกิจกรรมมันต้องไปทำกิจกรรม

แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์พังถล่มลงมาคนเจ็บไหม

ทางพระทางญาติโยมไม่สามารถเข้าไปในนี้นะฮะ
นี่ฮะชาวบ้านในตำบลคลองน้ำไหล

กำแพงเพชรร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่นะครับ
หลังมาพบว่าสาราวัดคลองน้ำไหลเกิดซุดตัว
ทำให้คานคอนกรีตหักจนเกรงว่ามันจะถล่มลงมาทั้งหลังนะฮะ
จริงเริ่มการก่อสร้างเมื่อสี่ปีที่แล้ว

จากทางวัดยังขาดปัจจัยบางส่วน

ชาวบ้านเนี่ยพูดแบบนี้เลยโอ้โหแล้วสร้างทำไมเนี่ยเออ
สร้างแล้วแบบไม่วางเสาอะไรให้แข็งแรงหรือเปล่า
คือกลายเป็นว่าปัจจัยหรือว่าเงินที่ลงไปมันจะศูนย์เปล่าหรือเปล่า
ใช่นะครับเลยอยากให้ผู้รับเหมาตรวจสอบซะหน่อยนะ
ซึ่งชาวบ้านยังกังวลว่าเงินที่ร่วมกันทำบุญสร้างสารา
ศูนย์เปล่าไปเพราะว่าโอ้โหรวมกันแล้วนะ
ด้วยจิตศรัทธาสี่ล้านบาทคุณนะครับ
จากการตรวจสอบเพราะว่าโครงสร้างสาราที่ใช้เป็นคานสำเร็จรูปนะฮะ
ที่สร้างคล่อมสระน้ำเก่าตรงนี้ข้างใต้เป็นสระน้ำเก่า
มีการลงเสาจำนวน๑๑๒ต้นนะครับ
แต่ช่วงที่ผ่านมาคือในพื้นที่มีฝนตกอย่างหนัก
ทำให้ดินรอบสาราเกิดการสไลด์ตัวคุณ
จนฐานเสาและคานปูนซุดลงมาพังเสียหายนะครับ
สาราหลังนี้ความยาวประมาณหกสิบสี่เมตรนะฮะ
แบ่งเป็นช่องระหว่างเสาสิบหกช่วงสาราใหญ่นะคุณนะ
ตัวอาคารสาราที่สุดเสียหายรวมห้าช่วงเสานะครับ
ชาวบ้านคาดว่าสาเหตุเกิดจากการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐาน
ซึ่งก่อนการก่อสร้างชาวบ้านเคยคัดค้านไปแล้ว
เพราะเกรงว่าจะเกิดความเสียหายได้มาสร้างคล่อมน้ำแบบนี้

เรื่องต้นนะฮะทางนายกอบตคลองน้ำไหลนะครับ
นายกสำรานศรีแปลงวงพร้อมชาวบ้านเข้าสำรวจ

ด้วยเงินทำบุญของพี่น้องประชาชนของญาติโยมนะครับ
พื้นที่ดังกล่าวเคยเป็นสระน้ำขนาดใหญ่

ต่อมาช่วงเดือนสิงหาคมฝนตกลงมาอย่างหนัก
ทำให้แผ่นพื้นที่กั้นดินแล้วก็น้ำเนี่ย
กั้นน้ำมันพังลงไปก่อน
ทำให้หลังจากนั้นสาราซุดตัวเกิดความเสียหายอย่างที่เห็นนะครับ

เข้าซ่อมแซมสาราในจุดที่เสียหายก่อน
ก็ยังไม่มั่นใจคุณนะฮะ
ยังไม่มั่นใจว่าจะสร้างจะซ่อมแซมเสร็จเมื่อไหร่
แต่ถ้าถามความมั่นใจว่าโครงสร้างยังแข็งแรงดีอยู่ไหม
นายกอบตบอกแข็งแรงดีอยู่นะ
เพราะลงเสาตั้งร้อยสิบสองต้นนะฮะแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ
แต่ทีนี้ท่านก็ต้องพูดให้ชาวบ้านเชื่อมั่นด้วยนะ

ขุดดินออกจากตรงนี้ก่อนดินที่มันสไลด์เข้าไปนะครับ
เพื่อจะแก้ไขสาราหลังนี้ให้ ทำได้เหมือนเดิม
แก้ไขเฉพาะจุดที่มันพังใช่ไหมฮะ อ่าก็จะ
แก้ไขเฉพาะที่มันเสียหายนะครับ
มันเสียหายก็มันไม่ได้ครบเพราะเสาเสาตั้งร้อยสิบสองต้นนะครับ
ข้างล่างข้างล่างก็ไม่ได้เสียหายข้างบนตรวจสอบดูแล้วครับ

แล้วคาดว่าจะปลอดภัยหรือเปล่าครับท่านครับ
ถ้าเกิดมันทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะยังไงครับ

จะปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยก็
ถ้ามันน้ำมันมามากมันทานไม่ไหวมันอุทกภัยอย่าง
ที่แล้วมาเนี่ยมันก็อาจจะยังไงก็ว่ากันไปอีกครั้งหนึ่ง
นะ ทำให้ดีที่สุดครับ โอ้เอา
เอาให้แน่ใจนะเอาให้แน่ใจนะท่านนายกนะ

ยังไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่เลยค่ะ ใช่
เพราะว่าท่านนายกอบตบอกแบบนี้นะ

แต่ว่าต้องระวังเรื่องของน้ำถ้ามันมาเยอะอีกคุณ
ฝนตกแล้วเป็นทางน้ำไหลอะไรแบบนี้
ตรงนี้ต้องให้ญาติโยมเขามั่นใจนะ
เพราะไม่งั้นอีกหน่อยนะถึงแม้จะซ่อมสร้างมาแล้ว
กลายเป็นสาราวัดร้างเสียงบเปล่าเสียเงินบุญเปล่า

ยังไงเดี๋ยวน้ำมาแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะ

ฝากท่านนายกดูนะยังไงท่านนายกก็รู้เรื่องนี้แล้วนะ